ที่เป็นประจำทุกปีเลยนะคะในวันทหารผ่านศึกค่ะ

ซึ่งเหล่าคนบันเทิงนะคะก็พร้อมใจกันค่ะ

เปิดตัวด้วยเสียงเพลงปลุกใจอย่างทหารผ่านศึก
จากนักร้องเพื่อชีวิตแอดคาราบาล
สำหรับงานแถลงข่าวกิจกรรมวันทหารผ่านศึก

ที่จัดขึ้นเพื่อให้คนไทยนั้นรำลึกถึงนายทหาร

เพื่อปกป้องประเทศชาติบ้านเมืองค่ะ
ซึ่งภายในงานนั้นก็จะมีการจัดแสดง
สาธิตผลงานคุณภาพจากฝีมือของเหล่าทหารกล้า
เพื่อมาเรียกน้ำย่อยก่อนวันจริงที่จะมีขึ้น
ในวันที่ สองถึงห้า กุมภาพันธ์นี้ค่ะ
นอกจากนั้นนะคะเหล่าคนดังหัวใจลายทงชาติ
ทั้งท็อปจรนซีดีกันทีเต้ธีทัศน์
รอนพัทรพล คุณแจซอนป่านทอทอง

มาเชิญชวนคนไทยนะคะให้มาร่วมงานกิจกรรมครั้งนี้
โดยท็อปเผยว่างานนี้ค่ะถือเป็นอีกหนึ่งงาน
ที่จะช่วยส่งกำลังใจให้กับบรรดาทหารหัวใจรักชาติ
จึงอยากจะให้ชาวไทยนั้นมาร่วมงาน
เพื่อแสดงถึงความรักชาติไปพร้อมกันค่ะ
ผมรู้สึกว่าเป็นสิ่งที่ดีที่เรามาประชาสัมพันธ์ ให้คน
หรือว่าเด็กที่ไม่ได้รับรู้เรื่องนี้มากนัก
เกี่ยวกับทหารที่ไปลบมาแล้วก็อาจจะบาดเจ็บ
แต่ว่าเราอาจจะหลงลืมไป
ก็เป็นการมาตอกย้ำย้ำเตือนให้ผู้คนได้รับรู้กันอีกทีหนึ่ง
คุณพ่อผมก็เป็นก็รับราชการเป็นทหารเหมือนกัน
เราก็รู้สึกว่า เขาเหน็ดเหนื่อย
แล้วก็ต้องทุ่มเทกับการทำงานค่อนข้างมาก
เขาเสียสละมากกว่าที่เราเห็นที่เรารู้มากนักอะไรอย่างนี้ครับ
ก็เป็นความภูมิใจของคนไทยแล้วก็ผมเอง

เรานำเสื้อนิทรรศการจัดที่จัดวันที่ สอง ถึงวันที่
ห้าเนี่ย รายได้ทั้งหมดจะมามอบให้องค์กรทหารผ่านศึกด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
คุณผู้ชมคนไหนสะดวกก็สามารถไปร่วมงานได้
เพื่อเป็นส่วนหนึ่งค่ะที่จะเป็นกำลังใจให้กับทหารผู้หารกล้าของเราค่ะ